เราเห็นเรื่องราวของโรงเรียนบ้านค้อปัญญานุสรที่ตะบนเขินน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีเนี่ย

จบชั้นปีเนี่ยปกติก็โดยทั่วไปก็เรียนดีกีฬาเด่น ค่ะแต่โอ้โหอันนี้นะ
โดดเด่นแต่ละอย่างที่มอบใบประกาศให้กับน้องนักเรียนเนี่ยมันน่าสนใจนะคะ
ใช่ค่ะ คุณครูและโรงเรียนบอกว่าแหมเด็กเนี่ยความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะด้านเนี่ย
มันควรจะชื่นชมและส่งเสริม ใช่แต่ละคนก็มีทักษะที่แตกต่างกัน
เรื่องเรียนดีกีฬาเด่นอันนี้สำคัญถูกต้องแหละแต่อย่างอื่นเนี่ยเราก็ส่งเสริมเขาได้
ว่าเขาเชี่ยวชาญอย่างนี้ฮะน้องปลาคราฟ

เด็กชายธนกฤษนวเพชร

เป็นนักเรียนที่ขุดปูนาเก่งที่สุด

โอ้โห เอาขุดปูนานี่ทำรายได้นะ ค่ะ

เพื่อนบอกว่าปลาคราฟเนี่ย
ขุดปูนาได้เนี่ยปลาคาฟเนี่ยนะฮะ
เร็วมากขุดทีนึงได้ยี่สิบตัวนี่ก็มี ขุดปูนาได้ยี่สิบตัวนะปลาคาฟนะ
ค่ะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับเอาไปใส่ถุงขายเนี่ย
ขายถุงหนึ่งก็ยี่สิบบาทนะครับได้ตั้งหลายถุงนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยให้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขติของเราฮะ
ติไปเจอปลาคาฟหน่อย

นัดเจอกันกลางทุ่งนาอย่างนี้เลย
ปลาคาฟพาเพื่อนมาเต็มเลย

ติจากไทยรัฐทีวีใช่ไหม

นี่ฮะ พามาเลยฮะ
นัดกันแข่งกันขุดปูนาแข่งกันครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็มาอยู่กันที่
เอ่ออำเภอบ้านบ้านผือนะครับคือวันนี้เราก็
ภารกิจขุดปูนาแข่งกับน้องปลาคา

ซึ่งน้องปลาคาร์ฟนี่ขุดเก่งมากจนได้รับประกาศนียบัตรจากทางคุณครูนะครับผม นี่
กติกาฮะทุกผู้ชมครับหลังจากมีอุปกรณ์เรียบร้อยนะฮะ
ก็มีเสียมมีจอบมีกระป๋องอะไรพวกนี้นะครับ
ปลาคาฟบอกว่าพี่ติต้องเดินมาลัดเลาะมาตามทุ่งนาก่อนนะฮะ
ติบอกอ้าวแล้วแล้วพี่จะรู้ได้ยังไง
อันไหนคือรูปู ปูนาเนี่ยนะครับ เจอป่ะ
น้องบอกว่ารูปูมันไม่ค่อยใหญ่

ถ้ารูใหญ่เนี่ยมันจะรูกบนะพี่
อ่าระวังไปเจอรูงูจะยุ่งด้วย
นะฮะสอบถามกันเรียบร้อย

รูหนูเอ้ยแล้วมันมีรูอะไรรูเขียดเราจะดูไงอันไหนมันรูปูไหนรูงูไหนรูเขียด
ไหนลูกกบ ดูไงลูก ลูกกบรูใหญ่ครับ กบจะรูใหญ่
แล้วรูปูครับ รูเล็กครับ มันเล็กมันต่างกันประมาณเท่าไหร่ครับ รูปูเท่านี้ครับ อ๋อรูปูจะเท่านี้นะครับอ่าชุดทำเท่านี้เท่านี้รูปูจะเท่านี้ แล้วแล้วรูกบล่ะครับ
ลูกกบโอ้ยลูกกบอะไรเนี่ยลูก ลูกกบหรือลูกหนูเนี่ย
นี่ใช้กติกาอย่างนี้ครับให้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะ
ทีมละหนึ่งชั่วโมงนะครับว่าใครจะขุดเจอปูนาได้มากกว่ากันนะครับ
โดยนี่ฮะเห็นนี่น้องพาพี่ชายมาด้วย
ติบอกให้พี่ช่วยด้วยก็ได้พี่ปลาคาร์ฟช่วยด้วย
ส่วนตีก็แยกย้ายกันไปนะฮะหารูปูนานะครับ
แล้วก็เริ่มขุดละหนึ่งชั่วโมงใครจะได้เยอะกว่ากันนะครับ
คือไม่กี่นาที ทีมปลา คาฟเขาเจอแล้ว ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ทีมปลาคาฟได้หนึ่งตัวฮะ
ส่วนตีก็สักพักหนึ่งก็เจอจนได้หนึ่งตัว
ดูบรรยากาศช่วงตัวแรกก่อน

น้ำหนักไม่ต่ำกว่าหนึ่งเอ้ย ตัวใหญ่มาก

นี่นะ อันนี้

นี่นะครับ นี่ นี่ ปูนะครับ

นะครับผม ทำไมโดนปูหนีบหรือยังไงติ
คือตอนติได้ปูตัวแรกใช่ไหมน้องปลาครับกับพี่

ก็ได้ปูตัวแรกเหมือนกันใช่ไหมตอนแรกหนึ่งต่อหนึ่งมันก็ไม่เท่า
ไงมันก็สูสีแต่หลังจากนั้นน่ะทีมน้องปลาคาฟคือนำเลย
นะพอได้ตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่มาติเริ่มเหงื่อตกแล้ว ติเลยแบบไม่รู้รู ไหนเป็นรูไหน ไปเร็วมากใช่ไหม นี่
อะสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วเนี่ย เจอปูบ้างไม่เจอบ้างเนี่ยเดี๋ยวลองดูค่ะ ช่างภาพ โอ้ได้อีกตัวแล้วครับได้อีกตัวแล้วครับผมนี่ครับ ตัวที่ห้าของเรา ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าครับตัวที่ห้าของเรา นี่ ไม่เหนื่อยเลย ไม่เหนื่อย
อย่างนี้ นี่นี่ ฝั่งนี้ได้ห้าตัวฝั่งนู้นยังได้สามตัวเลยครับเนี่ย
งั้น ผมต้องได้ประกาศนียบัตรแล้ว

พอครบชั่วโมงนะคะมาลองดูกันหน่อย
ว่าระหว่างติกับน้องปลาคราฟใครจะได้ปูมากกว่ากัน
เรียกตัวเองว่าเราเหรอติคุยกับน้องว่าเราเรียก ตัวเองว่า ลุงนะ ตกลงติเนี่ยนะคะได้เจ็ดตัวติก็ มั่นใจ มากว่าโอ้โหเนี่ยติได้ตั้งเจ็ดตัว น้องปลาครับบอกผมแปดตัวครับ พี่ มากกว่าพี่ตัวหนึ่งครับพี่นี่นะคะ เราเพื่อนกันเพื่อนกันตกลงใครได้กี่ตัวเจ็ดตัว ชนะแน่ ๆ อ้าว
เนี่ยภูมิปัญญาท้องถิ่นนะฮะ นะคะน่ารักแล้วก็ยอดเยี่ยม
ในการให้กำลังใจเด็กแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากจริง นะคะ ใช่ครับ